นะครับคุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้หน่อย
จะอยากเข้าคุกอะไรกันนักกันหนา
แล้วก็ไปตะโกนว่าอยากมีเรื่องอยากเข้าคุก

หลังจากนั้นขับรถออกมาหน้าอบต.
โบกรถที่คนเขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
พอเขาจอดเขานึกว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า

เออผู้ชายคนนั้นเขาก็ตกใจวิ่งเข้าไปในอบตให้คนไปช่วยคุณผู้ชม

ก็ไม่รู้จักกันมาก่อนด้วยครับ
นี่ฮะไม่รู้ว่าสองแม่ลูกนี่เขาอะไรเป็นอะไรกันมานะฮะ
เนี่ยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อบตหนองมะแซวนะฮะ

อันนี้คือปากทางเข้าอบตก็จะเห็นว่ามีรถจักรยานยนต์สองแม่ลูกขี่ไปจอดปุ๊บ
ฝ่ายลูกเนี่ยลงไปไปโบกให้คนที่ขับผ่านมาจอดแล้วก็ลงไปทำร้ายเขานะฮะ
แล้วเขาก็วิ่งเข้าไปให้ทางด้านของอบตช่วยจากนั้นเนี่ยทางด้านของอบตก็มีการออกมาดูเหตุการณ์
แต่ว่าสองแม่ลูกนั้นก็ขับรถหลบหนีไปเป็นที่เรียบร้อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาครับ
ที่หน้าอบตหนองมะแซวนะครับ
เขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุก็ขี่รถมาปกติ

กวักมือเรียกอารมณ์คือนึกว่าขอให้ช่วยก็เลยจอดไง
ปีเข้ามาทำร้ายเลยรถก็ล้มไม่รู้จักกันมาก่อน

นะฮะขณะเดียวกันเองก็มาทราบภายหลังว่าที่อบตเนี่ย
ก่อนจะมีเหตุการณ์นี้สองแม่ลูกเนี่ยก็เข้าไปขายน้ำผึ้งป่าในอบต.
จู่ก็ตะโกนขึ้นมาอยากมีเรื่องอยากติดคุกอยากกินข้าวหลวงฟรีอย่างนี้ฮะ
แล้วพอคนในอบตเขาไม่ได้สนใจก็ออกมาทำร้ายคนอื่นแบบนี้ต่อ
ตอนนี้ไปแจ้งความแล้วที่สพเมืองอำนาจเจริญ
ระหว่างการติดตามตัวสองแม่ลูกคู่นี้มาสอบสวนและดำเนินคดี

อย่าไปอยู่เลยในคุกไม่ได้สบายอย่างที่คุณคิดหรอกนะ